อายุสิบเก้าปีเรียนอยู่ชั้นปวสของเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านฝั่งทน
น้องเขาอยู่บนห้องพักชั้นบนเลยนะครับ

มีเศษเส้นขนมีขนหน้าแข้งตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ที่สุดแล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุนั้น

พยายามจะเข้ามาข่มขืนแต่ไม่สำเร็จ
เขาขัดขืนก็เลยฆ่าเขาตาย
แล้ววันนี้จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหญาติผู้ตายเนี่ยรอจะรุมประชาธรรมเนี่ยฮะ ค่ะ
ชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับ
คือที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยในห้องพักของน้องที่เสียชีวิต
จากการสอบสวนในบ้านที่พักอาศัยกันอยู่ห้าคนรวมผู้ตายด้วย
ที่เหลือก็เป็นพี่ชายเป็นแฟนด้วยนะแฟนนุ่มด้วยเนี่ย
ก็ไม่พบใครที่ต้องสงสัย
กระทั่งตำรวจสนตลาดพลูนะครับเจ้าของท้องที่

ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าคนที่ไปพบศพตอนเช้าเนี่ยก็คือแฟนนุ่ม

แต่เหตุการณ์เนี่ยคาดว่าเกิดขึ้นกลางดึก
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม
เห็นนายทศพลหรือนายแทนนามสกุลพรมชาติ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นพ่อเลี้ยงผู้ตาย
ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะมาวนเวียนอยู่แถวบ้าน
ก็เลยตามตัวมาสอบปากคำจนกระทั่งรับสารภาพว่า
เป็นคนลงมือบีบคอฆ่าน้องเสียชีวิต
แต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน

ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่านายทศพล
สารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เสพยาไอซ์แล้วก็ดื่มเบียมาจนเมา
แล้วก็ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าปากซอยเทิดไทย๒๒
ตอนตีหนึ่งสามสิบนาทีของคืนวันที่เจ็ดกันยายน
แล้วก็เดินเท้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนจะใช้กุญแจไขเข้าไปเพราะมีกุญแจนะเป็นบ้านของลูกเลี้ยง
เดินขึ้นไปบนห้องนอนของลูกเลี้ยงที่อยู่ชั้น๓
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน
คือตั้งใจจะไปข่มขืนแต่ไม่ได้ข่มขืน
ผู้ตายเนี่ยนอนเปลือยกายอยู่
คือแฟนหนุ่มเขาก็ยอมรับว่าปกติแฟนสาวเขาถ้าร้อนจะนอนเปลือยกาย

พอไปเห็นแบบนั้นก็จะข่มขืน
แต่ผู้ตายขัดขืนก็เลยรัดคอเขา
หยิบผ้าขนหนูในห้องของผู้ตายมาคลุมศีรษะ
จากนั้นก็ขับรถกลับไปที่ห้องพักย่านลาดพร้าวที่อยู่กับแม่ของผู้ตายถึงห้องประมาณหกโมงเช้าก็อาบน้ำแต่งตัว
ไปทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านปฐุมวัน
แล้วก็พยายามจะติดต่อหาเพื่อนสนิทที่อยู่กาญจนบุรี
เพื่อที่จะให้ตระเตรียมเส้นทางหลบหนีให้

แต่ว่าตำรวจแกะรอยแล้วก็มาจับตัวไว้ได้ก่อนนะครับ

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาเสพยาไอซ์ด้วยนะครับ
แล้วก็พาตัวไปฝากขังไว้ที่สารอาญาธนบุรีแล้วนะครับ
ส่วนข้อหาเรื่องการคุกคามทางเพศ

เดี๋ยวต้องรอผลการพิสูจน์จากแพทย์อย่างละเอียดก่อนนะครับ

เรื่องคดีข่มขืนเรื่องล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย

ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ทำภาพเป็นกราฟิกนะคะ

จะได้เห็นพฤติการของคนร้ายได้ชัดเจน

พ่อเลี้ยงของผู้ตายเนี่ยนะคะ

เขาดื่มเบียร์ด้วยเสพยาไอซ์ด้วย

จากนั้นก็ขับรถกระบะค่ะ
ไปจอดที่หน้าปากซอยเทิดไทย ยี่สิบสอง
ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสามสิบนาที

พ่อเลี้ยงคนนี้ก็เดินเข้าไปในซอย
ไปที่ตึกที่พักที่เป็นอาคารพาณิชย์นะคะ

ซึ่งเป็นห้องนอนของน้องเมย์
พ่อเลี้ยงผู้ตายเปิดประตูเข้าไป
พบน้องเมย์นอนไม่มีผ้าห่มคลุม
แล้วน้องเมย์ปกติก็นอนไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว ครับ

จากการเสพยาไอซ์ทำให้พ่อเลี้ยงเกิดอารมณ์ทางเพศ
พ่อเลี้ยงขึ้นคล่อมน้องเมย์นะคะ

พ่อเลี้ยงก็เลยบีบคอค่ะ

สุดท้ายน้องเมย์ก็สิ้นใจนะคะ

พ่อเลี้ยงก็นำผ้านวมคลุมศพน้องเมย์เอาไว้เพื่ออำพราง

นี่คือพฤติการของพ่อเลี้ยงคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะ

คุณแม่บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
จากการถามสามีตัวเอง
ที่ขึ้นไปบนห้องนอนของน้องเมย์เนี่ย

เขาอ้างว่าอยากจะไปตักเตือนน้องเมย์
เพราะเปิดไฟเปิดหน้าต่างทิ้งไว้
สุดท้ายทะเลาะกันมีปากเสียงกันบันดาลโทษะ

เพราะลักษณะเหมือนกับวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า

แล้วที่ผ่านมาคุณแม่ยอมรับเลยว่าน้องเมย์เคยบอกแม่

ว่าพ่อเลี้ยงพยายามจะข่มขืน

แต่ตอนนั้นแม่ไม่เชื่อ

มันเป็นความช้ำใจแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ของทุกคนเลยนะ

ถ้าลูกหลานมาบอกเรื่องแบบนี้เนาะ

คนใกล้ตัวทั้งนั้นนะฮะก่อคดีแบบนี้

คุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตเล่นกับสุนัขตัวนี้นะครับ
เป็นสุนัขพันธิสุเพศเมียอายุเจ็ดปี

ใช่คือแม่ไปที่สอนอตลาดพลู
ไปเจอสุนัขตัวเนี้ยมันวิ่งมาหาวิ่งมาเห่าแบบ
เหมือนแบบรู้จักเลยอะ

เอ้านี่มันสุนัขของลูกสาวชื่อเจ้าซีฟู้ดอะ
มันหายจากบ้านไปเป็นปีแล้ว

คือมีพลเมืองดีเขาเจอหมาที่มันหลงไปตั้งนานแล้ว

พอเกิดคดีของลูกสาวมาขึ้นโรงพัก

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงเหมือนเดิม

เดี๋ยวให้จัดงานศพลูกสาวเรียบร้อย
ดงคดีอะไรเคลียร์กันเรียบร้อยก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมารับเจ้าซีฟู้ดกลับไปเลี้ยงเหมือนเดิม
คือคุณแม่บอกว่าส่วนหนึ่งก็ยังเชื่อว่า
อาจจะเป็นเป็นเจ้าซีฟู้ดด้วยแหละ

เชื่อมกันดนใจกันจนจับคนร้ายได้